ความรักต่อไปนี้เป็นความรักที่เหมือนเขาจะหวังผลตอบแทน
สามีภรรยาคู่หนึ่งเลิกกันไปแล้ว
แต่ว่ามันมีที่ดินอันหนึ่งที่เขาเคยซื้อเอาไว้
แล้วภรรยาไปมีสามีใหม่แล้วเอาที่ไปจำนอง
สามีเก่าโมโหบุกไปยิงสามีใหม่ต่อหน้าอดีตภรรยา

มันผัวพันกับเราสองสามคนแบบนี้ครับ

บุกไปยิงสามีใหม่ของอดีตภรรยาก็คือ
ในป่ายชมภูราชอายุหกสิบสามปี

ต่อหน้าต่อตาอดีตภรรยาก็คือนางดวนสุราฤทธิ์
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าเมื่อวานเช้าของวันแห่งความรัก
ในร้านรับซื้อของเก่าที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกรสินครับ
หลังเกิดเหตุไม่ทันข้ามวันตำรวจเขาเจ๋งมากเขาทำงานไหวจับตัวได้
จับตัวนายกัญญาพร้อมของกลางก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เขาหลบไปนอนไปหลบไปหนีอยู่ในไร่อ้อยที่จังหวัดขอนแก่น
จากนั้นช่วงบ่ายเนี่ยก็เลยนำตัวในกัญญาอดีตสามีที่ก่อเหตุนี่แหละ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยมีญาติของในป่าย
ก็คือญาติของผู้ตายยี่สิบคนไปรอดูการทำแผน
เขาก็ต้องโกรธใช่ไหมฮะมาฆ่ากันทำไม
พอตำรวจคุมตัวนายกัญญามาถึงจุดทำแผน
ญาติของในป่ายเก็บอารมณ์ไม่อยู่ครับกระโดดเข้าไปชกหน้านายกัญญาฮะ
นี่ฮะ มันก็ชุนละมุนเกิดขึ้น จนตำรวจต้องกันตัวออกไป

คือเราเข้าใจคนสูญเสียเราเข้าใจครอบครัวเขาที่เขาต้องสูญเสียคนในครอบครัวไป
แต่ว่าตำรวจก็ไม่อยากให้ไปใช้ความรุนแรงนะครับ
จากนั้นตำรวจก็เลยนำตัวนายกัญญาไปทำแผนที่จุดที่เขาซุ่มยิง
จุดที่สองอยู่ในป่าซึ่งหลังจากก่อเหตุนายกัญญาก็วิ่งหนีไป
ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้แล้วก็หลบหนีออกไปนะครับ
ตอนทำแผนนายกัญญาเขาบอกว่าที่ลงมือเนี่ยมาจากเรื่องความหึงหวง
ในป่ายกับนางดวงซึ่งนางดวงเป็นอดีตภรรยาเขา
เขาบอกว่านางดวงเนี่ยลักลอบเป็นชู้กันกับในป่าย
ตอนครั้งที่เขายังคงอยู่กินกันกับนางดวงนะฮะ
แต่นางดวงนั้นยังไม่ยอมไปถ่ายถอนออกมาให้
ส่วนทำไมถึงต้องลงมือฆ่าในวันแห่งความรัก
นายกัญญาเขาตอบว่าไม่เกี่ยว

แบบนี้ซึ่งตอนนี้รู้สึกสำนึกผิดแล้วกับสิ่งที่ทำลงไป
พร้อมกับยอมรับบทลงโทษที่จะเกิดขึ้น
และขอแสดงความเสียใจกับญาติของในไปด้วย

อยู่ในใจผม

ไม่ได้ตบไม่ได้ตีอะไรเลย ตกลงคือเรื่องหึงหวงหรือเรื่องเงินหนี้ครับ
แล้วเขาไปกับคนใหม่ผมไม่ว่า อันนี้มัน

ทั้งเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินต่าง
คือมันเหมือนเป็นแค้นฝังใจ

คือถ้าเป็นคนใหม่จะไม่ว่าเลยนี่มันเป็นคนเดิมอะ

พร้อมกับแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็พกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
เขาบอกว่าฆ่าทุกอย่างมันจะจบ

เพราะว่าคุณเพิ่งจะเริ่มรับโทษตามกฎหมาย
ใช่ คือความรักเป็นสิ่งสวยงามและมีคุณค่า นะฮะ
แต่ว่าอย่าให้ถึงขนาดต้องเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งกับความรักเลยเนาะ